สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยรัฐเจาะประเด็น
กับผมธีรวัตรอัธนาคนะครับ ปฏิบัติหน้าที่แทนคุณชัยรัตน์ถมยาครับ
รวบรวมข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบโลกในรอบวัน

และเช่นเคยครับ คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความพูดคุยกับเรา
ผ่านทางไลน์ของไทยรัฐได้นะครับ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
กรุงเทพมหานครนั้นฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ฝนตกฟ้าร้องรวมทั้งน้ำรอการระบาย

ทำให้ชีวิตของคนกรุงณขณะนี้
หลายคนเพิ่งจะถึงบ้าน
หรือบางคนยังคงใช้ชีวิตอยู่บนรถ

น้ำรอการระบายทำให้รถติดอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในย่านงามวงวานแจ้งวัฒนะ

เราไปเริ่มดูกันที่คลิปแรกกันก่อนเลยครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับนี่คือภาพนาทีระทึกช่วงฝนตกหนักย่านรังสิตครับ
จู่ๆฟ้าผ่าลงมาที่ราวอลูมิเนียมครับ
ซึ่งคลิปนี้โพสต์โดยสมาชิกทวิตเตอร์รายหนึ่ง
เขียนข้อความว่าช็อกมากตอนฟ้าผ่า
เกือบได้ ไอโฟน และแขนใหม่
ซึ่งก็มีผู้ใช้งานรายอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ

ต้องเตือนคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าวัสดุที่เป็นโลหะนั้น
มีโอกาสจะถูกฟ้าผ่าได้มาก
ส่วนโทรศัพท์มือถือก็เป็นสื่อล่อฟ้าเช่นเดียวกัน
เนื่องจากว่าแบตเตอรี่นั้นมีส่วนผสมของโลหะ
ดังนั้นควรจะเก็บให้มิดชิดในช่วงฝนฟ้าคะนองแบบนี้ครับ
ต่อกันที่ภาพน้ำท่วมภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
เป็นภาพน้ำท่วมขังบนถนนที่ติดกับบ่อระบายน้ำ
ซึ่งระดับน้ำที่ท่วมนั้นสูงเสมอกับบ่อน้ำครับ
ถ้าหากว่าใครที่ไม่ชินเส้นทาง มีโอกาสจะพลาดเดินตกลงไปในบ่อน้ำได้นะครับ
สุ่มเสี่ยงครับที่อาจจะเกิดอันตราย
ดังนั้นก็มีคนเสนอแนะนะครับว่าอยากจะให้ทางมหาวิทยาลัยนั้น
ช่วยติดป้ายเตือนเอาไว้ให้ด้วยครับ
และอีกภาพหนึ่งที่มีการแชร์ต่อกันมากนะครับ
ก็คือภาพน้ำท่วมขังบริเวณสี่แยกพงเพชรถนนงามวงวานครับ
ทำให้รถยนต์เฟอรารี่คันหรูครับตกอยู่ในสภาพกำลังจมน้ำ
เจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
ต้องเข้ามาช่วยเหลือท่ามกลางฝนที่ตกอย่างหนัก
ขณะนั้นระดับน้ำรอการระบายก็สูงถึงหกร้อยเซนติเมตรด้วยกันนะครับ
ส่วนสถิติในโลกออนไลน์นะครับพบว่าเมื่อประมาณหกโมงเย็นที่ผ่านมา
แฮชแท็กคำว่า ฝนตกกลายเป็นแฮชแท็กยอดนิยมติดอยู่ในอันดับที่ สี่ ของ Twitter ประเทศไทยครับ
นอกจากนี้ยังมีแฮชแท็กอื่น ๆ ที่ใช้พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วม
น้ำรอการระบายน้ำขังอย่างเช่นแฮชแท็กน้ำท่วมแฮชแท็กน้ำรอการระบายและแฮชแท็กทะเลกรุงเทพเป็นต้นนะครับ